วันนี้วันที่สามสิบใช่ไหมคะแม้จะใกล้สลากกินแบ่
รัฐบาลงวดใหม่จะออกแล้วยังมีคนไปแก้บนจากงวดที่แล้วกัน
อยู่เลยนะล่าสุดเนี่ยนะคะเป็นหญิงชาวปฐุมธานีไปแก้บน
ไข่วัดโปรยฝนค่ะเธอบอกว่างวดที่แล้วเนี่ย
ได้เลขมาตรงตรงไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็ถูกกันไปอืม
คราวนี้มาแก้บนได้เลขเด็ดกลับไปด้วยนะบรรยากาศที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ด
อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีนะคะนี่ที่เห็นอยู่นี่นี่นักเสาะแสวงหาตัวเลข
จากทั่วทุกสารทิศในจังหวัดปฐุมธานีค่ะต่างจังหวัดก็มาเหมือนกันนะ
รวมรวมแล้วสองพันคนได้มากราบไหว้ขอพรแล้วก็ขอโชคลาภกับไอ้ไข่วัดโปรยฝนไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะการจุดประทัดถวายไอ้ไข่วัดโปรยฝนจุดกันตั้งแต่เช้ายาวไปทั้งวันเลยค่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอเลขประทัดขึ้นอย่างนี้เลย นี่หกแปดเก้าเขาว่าอย่างนั้น อืม
นักข่าวไปพูดคุยกับหนึ่งในบรรดานักแสวงหาตัวเลขนะคะ ชื่อว่านางสาวนัทธนันแตงบุตรเฮ้ยอะไรกัน
จริงเหรอเขาเลขอันนี้เหรอ

คุณจำที่คนพิการอุบลให้ผมได้ไหมคนใบ้อะ

ทำไมจำไม่ได้แล้วอะ ลืมถ่ายอะคุณผู้ชมต้องมีคนถ่ายไว้แน่เลย
คือนางสาวนัทธนันเนี่ยนะชาวปทุมธานีบอกว่าก่อนวันออกรางวัลงวดที่ผ่านมาเธอทำน้ำแดงขนมประทัดมาจุดถวายไอ้ไข่
ครั้งนั้นเนี่ยได้เลขตรงเป๊ะไม่ต้องคิดเยอะกลับอะไรให้วุ่นวายเลยค่ะถูกรางวัลไปเลย
เมื่อวานก็เลยเดินทางกลับมาแก้บนถวายปัจจัยสร้างอุโบสถหลังใหม่ให้แก่เจ้าอาวาสวัดโปรยฝน
นำสิ่งของมากราบไหว้แล้วก็จุดประทัดเพื่อแก้บนอีกครั้ง
นี่แหละคือเลขที่ได้หกแปดเก้าคือเลขท้ายประทัด
อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะคุณผู้ชมยังมีอีกเยอะกับเรื่องของตัวเลขวันนี้นะ นะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะฮะ ค่ะ